หากว่าเราขับรถอยู่บนถนนแล้วอยู่มีวัตถุประหลาดขนาดใหญ่

เกิดขึ้นกับแนวการก่อสร้างรถไฟฟ้า
ขับรถอยู่ดีค่ะมีน็อตขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ
หล่นลงมาใส่หน้ารถของหนุ่มคนหนึ่ง
กระจกหน้ารถแตกทะลุทั้งบานเลยดูสิคะ
แล้วน็อตเนี่ยไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะ

ก็นำภาพน็อตเหล็กขนาดใหญ่ตกอยู่บนพื้นทรายก่อสร้าง
แล้วก็กระจกมองข้างแตกอีกนะห้อยลงมาอีกบานหนึ่งเหมือนกัน
เขาบอกว่าขณะที่ขับรถส่วนตัวไปแถวหน้าห้าง
สรรพสินค้าชื่อดังย่านเจริญนครในเขตคลองสานกรุงเทพ
ซึ่งเป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า
ขณะขับรถมาชิดขวาติดแนวก่อสร้าง
จังหวะนั้นเนี่ยแหละมันมีรถขนาดใหญ่หล่นใส่กระจกหน้ารถดังเปรี้ยง
ก่อนที่น็อตขนาดใหญ่จะเด้งจากกระจกหน้ารถไปโดนกระจกมองข้าง
ทำให้รถเขาเสียหายตามภาพที่เห็น
ผู้โพสต์ยังเตือนผู้ที่ขับรถสัญจรบริเวณนั้นด้วย

แล้วก็ฝากเตือนไปถึงผู้ที่รับผิดชอบการก่อสร้างรถไฟฟ้า
ให้เพิ่มความระมัดระวังมากกว่านี้
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะเขาก็ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
และทางบริษัทประกันภัยของผู้รับเหมาก่อสร้าง
จะชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อไปนะคะ